จากเกิดเหตุกราดยิงที่โคราชนะคะ ตอนนี้ทุกหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ก็พยายามที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะเยียวยาทั้งหลายๆเรื่องกับครอบครัวผู้ที่ประสบเหตุผู้ที่บาดเจ็บนะคะ
นางนรมนพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
รัฐบาลมีคำสั่งด่วนให้ทุกหน่วยงานเร่งสำรวจสิทธิประโยชน์เงินเยียวยา
แล้วก็ความช่วยเหลือประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เพื่อที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยาแก่ทายาทและครอบครัว
ที่ได้รับผลกระทบตามสิทธิที่พึงมีได้อย่างเต็มที่
ภายในวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาล
ถอดบทเรียนกับเหตุการณ์เศร้านี้อย่างต่อเนื่อง

นายปณิธานวัฒนายากรประธานคณะกรรมการที่ปรึกษา
ด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรี
กองทัพจะต้องกลับไปประมวลและปรับปรุง
การเก็บคลังอาวุธรวมถึงระบบชั้นการเข้าถึงสมัย
ควบคุมยุทธโปรกรณ์หนักต้องไม่ให้อยู่ในพื้นที่เข้าถึงง่าย
และต้องมีหน่วยพิเศษที่พร้อมเคลื่อนที่เร็ว
ฝึกมาเป็นพิเศษสามารถสกัดช่วยตำรวจ
ซึ่งหลายหน่วยงานก็จะต้องไปถอดบทเรียน

เพื่อใช้กับหน่วยงานความมั่นคงทั่วประเทศ
ส่วนด้านความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะก็มีธนาคารหลายแห่งที่ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบเหตุความรุนแรงที่โคราชด้วยค่ะ
ครับ เรื่องของกองทัพนะฮะพรุ่งนี้ผู้บัญชาการทหารบกมีนัดจะแถลงข่าวด้วยนะครับ

ก็ต้องรอฟังนะครับว่าท่านจะแถลงเรื่องไหนประเด็นไหนนะครับ
ส่วนที่ประชุมครมวันพรุ่งนี้นะฮะประชุมครมประจำสัปดาห์วันอังคาร นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าที่ประชุมครมจะแต่งชุดดำนะครับ
เพื่อไว้ทุกข์ให้กับเหตุการณ์ที่โคราชเป็นเวลาหนึ่งวัน